อันนี้เป็นกระบะตกหลุมที่เชียงใหม่มันเกิดอะไรขึ้นลองดูค่ะ

คุณผู้ชมจุดตรงนี้เนี่ยอยู่ที่เชียงใหม่นะ

ตรงนี้เขากำลังก่อสร้างวางระบบนำสายไฟลงดิน
นี่แหละรถก็ติดติดหมดเลย
แล้วเก๋งเอ่ยมอเตอร์ไซค์เอ่ยรถกระบะเอ่ยมันเคยเกิดอุบัติเหตุแบบนี้หลายครั้งแล้ว

ผู้รับเหมาเขาก็มารับผิดชอบชดใช้ค่าเสียหาย
คือไม่ได้มีการแจ้งความหรอกนี่เชียงใหม่ถนนยุบที่ท่าแพรนะคะ
แต่พอมันมีเสียงสะท้อนแบบนี้ทางผู้ว่าพ่อเมืองว่ายังไงล่ะ
ผู้ว่านิรัตน์พงศิทธิถาวรท่านลงพื้นที่ตรวจสอบค่ะ
แล้วก็บอกว่าตอนนี้มันมีการขุดถนนจะวางระบบสายเคเบิลไฟฟ้าลงใต้ดินรอบคู่เมืองเลยนะ
เขาก็มีการลาดยางโอเวอร์เลย์ตามนโยบายเชียงใหม่เมืองสวยไร้สายไง
ทีนี้ถนนตอนนี้พอมันจะนำไปสู่เมืองไร้สายถนนมันจะขลุขระหน่อย
มันจะมีหลุมมีบ่อหน่อยมันก็จะเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ
ดูสิตอนที่นักข่าวลงพื้นที่ไปดูเขาก็เอาเป็นแบรีเออร์มากั้นแบบนี้
ก็น้อมรับคำติชมทุกอย่างนะแต่อยากฝากถึงชาวเชียงใหม่สักนิดนึง
ว่าจังหวัดเองวางสายไฟลงดินจะสร้างพัฒนาให้เชียงใหม่กลายเป็นเมืองน่าอยู่
ดังนั้นช่วงการดำเนินงานเนี่ยมันอาจจะส่งผลกระทบกับพี่น้องประชาชน
อดทนนะอดทนนะผู้ว่า ชาวเชียงใหม่ต้องอดทนไปนานแค่ไหน
นักท่องเที่ยวเขาไปเที่ยวเชียงใหม่เนี่ยเขาจะต้องเจอปัญหาไอ้ถนนแบบนี้
ก่อสร้างแล้วก็เป็นหลุมเป็นบ่อนานแค่ไหนอะคะก็คิดว่าสิ้นปีนี้
ทุกอย่างน่าจะเสร็จสมบูรณ์ ปีหน้าฟ้าใหม่ เชียงใหม่จะสวย จะไร้สาย
ถนนจะไม่ขลุขระผู้ว่าท่านบอกไว้แบบนี้ค่ะ